คุณผู้ชมครับวันนี้เรายังคงตามกันต่อ
เมื่อวานนี้คุณสุภาพก็ได้คุยกับทางตำรวจที่
นำกำลังเข้าไปตั้งศูนย์ตรวจสอบส่วนหน้า

ว่ามีการเข้าไปพูดคุยกันกับผู้ค้า
มีตำรวจนายหนึ่งออกมารับหน้าเป็นที่ปรึกษากันไป

ก็ออกมาได้ใจของพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นเหมือนกันนะ

จะไปตั้งที่ไหนก็ไปที่เป็นพื้นที่สาธารณะ

ไปเจอทั้งจุดกวนเองบรรจุเอง
สารพัดทีเดียวเยอะแยะมากมาย

กศชกับออยร่วมมือกันแล้ว
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมช่วงนี้นะคะไปติดตาม
ปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นตลาดใหม่ดอนเมือง
ครั้งที่สามค่ะพื้นที่เป้าหมาย สิบสอง จุดด้วยกัน
เขาบอกว่าเจอแหล่งผลิตครีมที่กวนแล้วก็กรอกเอง
ครีมผลิตสำเร็จแล้วรอบรรจุส่งลูกค้าด้วย
แต่สำคัญที่สุดคือมันมีส่วนผสมที่เป็นสารเคมีที่อันตรายต่อผู้ใช้
ติดตามพร้อมกันกับคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากตลาดใหม่ดอนเมืองค่ะ
และปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นในครั้งนี้
ซึ่งปฏิบัติการภารกิจในวันนี้จะมุ่งเน้นไปที่อาคารพาณิชย์ที่อยู่ตลาดใหม่ดอนเมืองแห่งนี้
ซึ่งจากข้อมูลของชุดสืบสวนบอกนะครับว่า
แหล่งนี้เป็นแหล่งที่ผลิตเองกวนเองแล้วก็มีการแพ็คเกจจิ้งครีมเอง
ด้านขวามือของผมนี้คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่ามีเครื่องที่เป็นเครื่องปั๊มครีมที่รอการบรรจุลงขวด
พอบรรจุลงขวดขวดจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ
พอบรรจุไปเนี่ยมันจะเป็นการเนี่ยปั๊มอย่างนี้ครับคุณผู้ชม
เนี่ยปั๊มลงไปอย่างนี้ ปั๊มลงไปอย่างนี้ฮะ
เนี่ยพอได้เป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมฮะ
ลักษณะพอบรรจุเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยแพ็คเกจจิ้งครีมเนี่ย

นี่แหละฮะที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่รองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติบอกนะครับว่า
ผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยการกระทำลักษณะนี้เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบของโรงงานด้วยนะครับ
ซึ่งนอกจากเครื่องปั๊มครีมเครื่องกวนครีม
จึงมีเครื่องนี้ครับคุณผู้ชม
ตัวสิ่งนี้เนี่ยฮะเป็นสิ่งที่เอาไว้กวนครีมที่ใช้ในการที่จะทำครีมให้กับคนที่มาซื้อมาหาไป คนที่มาซื้อมาหาเนี่ยไป
ที่จะผลิตแล้วก็ใช้ครีมเองนะครับ

ซึ่ง ในโรงงานแห่งนี้เนี่ยทางตำรวจเมื่อสักครู่นี้เพิ่ง มาเข้าไปตรวจสอบภายในโรงงานแห่งนี้นะครับ
อยู่ระหว่างการเข้าตรวจค้นและก็นับของกลางทั้งหมดนะครับ
ปฏิบัติการปิดล้อมเข้าตรวจค้นตลาดใหม่ดอนเมืองเป็นครั้งที่สามนะครับ
ซึ่งวันนี้การตรวจค้นมุ่งเน้นไปที่แหล่งผลิตครีมผิดกฎหมาย
ซึ่งเป็นอาคารพาณิชย์ที่อยู่ภายในตลาด
โดยเป้าหมายทั้งหมดในวันนี้มีสิบสองจุด
จุดนี้เป็นอาคารพาณิชย์สองคูหาที่ตั้งอยู่ริมถนนใหญ่เลยนะครับ
ซึ่งจากการตรวจสอบอย่างละเอียดนั้นพบว่าส่วนผสมที่เป็นสารเค
มีชนิดต่างที่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้จำนวนมากมายภายในร้าน
ที่สำคัญครับยังพบแป้นพิมพ์ฉลากรวมทั้งกล่องผลิตภัณฑ์
อีกทั้งบัญชีรายชื่อของลูกค้าที่สั่งผลิตอีกเป็นจำนวนมาก
และมีการใช้สลากปลอมและมีการโฆษณาเกินจริงหรือไม่
การเข้ามาตรวจค้นในวันนี้พบผู้ที่อ้างว่าเป็นผู้ดูแลมาแสดงตัวกับทางเจ้าหน้าที่นะครับ
โดยเธอยอมรับว่าผลิตครีมมานานกว่าสองปีแล้ว
โดยเช่าอาคารต่อมาจากเจ้าของตลาด
ที่ผ่านมาผลิตส่งสินค้าให้กับลูกค้าทั่วประเทศ
รวมทั้งผลิตแบรนด์ให้กับลูกค้าที่มีความต้องการเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์
แต่ผู้ดูแลกลับอ้างว่าตัวเองนั้นไม่ได้ต้องการที่จะปลอมแปลงหรือสวมเลขทะเบียนออย.
และสิ่งที่ทำไปนั้นเป็นเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการที่ทางเจ้าหน้าที่นั้น
แต่ทางเจ้าหน้าที่ออยแย้งนะครับว่าการกระทำของเจ้าของตึก
และการกระทำของเจ้าของแบรนด์นั้นชัดเจนว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายชัดเจนครับ
ด้านพลตำรวจเอกวิราชัยทรงเมตตารองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติบอกนะครับว่า
หลังจากที่ตำรวจเข้าตรวจค้นตลาดและพบสิ่งผิดกฎหมายจำนวนมาก
ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อกฎหมายว่าเจ้าของที่เป็นผู้ให้เช่านั้น
มีความเกี่ยวข้องหรือผิดกฎหมายในเรื่องใดหรือไม่
แม้เจ้าตัวของตลาดจะอ้างว่าไม่รู้ว่าผู้เช่ามาเช่าไป
และไม่รู้ว่าจะนำไปผลิตสิ่งที่ผิดกฎหมายนั้นก็สามารถอ้างได้นะครับ
แต่หากพบการกระทำความผิดใดนั้นเจ้าของตลาดต้องถูกดำเนินคดีด้วย

นอกเหนือจากคูหานี้ยังมีอีกทั้งหมดรวมสิบสองคูหาที่ตำรวจระดมเข้าตรวจค้นนะครับ
ขณะที่การตรวจค้นสองวันที่ผ่านมา
สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามคน
รวมทั้งร้านค้ามีทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสามร้าน
อีกสิบร้านนั้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนะครับ
ส่วนอาคารพาณิชย์ที่เข้าตรวจค้นในวันนี้
จะมีการแถลงผลการตรวจค้นทั้งหมดในช่วงบ่ายของวันนี้ครับ
คุณผู้ชมครับนอกเหนือจากการเข้าตรวจค้นในวันนี้
เมื่อวานนี้มีชาวบ้านนั้นมาโหร้องไล่เจ้าหน้าที่
ซึ่งภายในวันนี้ไม่มีใครที่จะมาโหร้องใจไล่เจ้าหน้าที่นะครับ
รวมถึงตัวของพันธุ์ตำรวจโทสันทนประยุณรัฐ
ที่เมื่อวานนี้เดินทางมาไล่ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ออกไปจากพื้นที่
วันนี้ก็ไม่ได้เดินทางมาด้วยแต่อย่างใดครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากตลาดใหม่ดอนเมืองครับ